ไม่ใช่ว่าไทยจะสายหน้าจะโบกมือปฏิเสธว่าไม่เอา

คือมาเที่ยวได้ยินดีอย่างยิ่งเพราะว่านำเงินมาด้วย
ก็ทำให้เศรษฐกิจของไทยเงินสะพัดตามไปด้วยนะครับ
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้น
เพราะว่าความไม่เชี่ยวชาญขาดทักษะความรู้ความเข้าใจ
เกี่ยวกับข้อกฎหมายการจราจรของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนบางส่วนแล้วเนี่ยนะครับ
อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยจำนวนมากก็จริง
แต่เม็ดเงินไม่ได้ไหลเข้าประเทศไทย ไม่ได้ไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ของคนไทยเนี่ยทั้งหมดนะครับ
สมมุติว่าคนจีนมาเที่ยวร้อยคนไม่ได้หมายความว่าทั้งร้อยคนนี้
จ่ายเงินให้กับธุรกิจสถานบริการต่างๆของคนไทยทั้งหมด เพราะมันมีรูปแบบของทัวร์ศูนย์เหรียญเกิดขึ้น คือพานักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยไปชมโชว์ไปเดิน
ชิม ไปชิล ไปช็อป ในร้านค้าหรือสถานที่บริการต่างๆ ที่มีกลุ่มทุนจีน เป็นหุ้นส่วนหรือประกอบธุรกิจอยู่
นั่นทำให้เม็ดเงินไม่ได้ตกในกระเป๋าของคนไทยอย่างแท้จริง
ธุรกิจแบบนี้ทัวร์ศูนย์เหรียญแบบนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายครับ
แต่อีกด้านหนึ่งคือนำไปสู่การกินรวบทางธุรกิจที่เงินทุกอย่างนั้นไหลกลับไปที่จีน
ไทยเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวให้มาเชยชมเท่านั้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จังหวัดภูเก็ตมีสายการบินจากจีนบินตรงมาที่นี่ประมาณ สิบแปด ไฟล์ต่อวัน
คิดเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาในประเทศเฉลี่ยวันละ สามพันห้าร้อย คน
โปรแกรมการท่องเที่ยวส่วนใหญ่คือการท่องเที่ยวทางทะเล
ใช้เรือสปีดโบ๊ทเดินทางไปยังเกาะต่างๆ
โดยลูกทัวร์จะต้องซื้อแพ็กเกจทัวร์ในส่วนนี้เพิ่มเป็นรายบุคคล
ส่วนโปรแกรมท่องเที่ยวในเมืองที่ถือเป็นกิจกรรมหลักของทัวร์ศูนย์เหรียญ
ก็จะพาลูกทัวร์ไปช้อปปิ้งชมการแสดงโชว์
โดยมีเป้าหมายในร้านที่มีชาวจีนเป็นนายทุนหรือถือหุ้นส่วนกับบริษัท
กิจการร้านค้าและแพ็กเกจเสริมจึงถูกเพิ่มราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
เส้นทางการท่องเที่ยวที่ถูกกำหนดไว้
ทำให้ลูกทัวร์ไม่มีโอกาสได้พบกับธุรกิจท้องถิ่น

ประกอบกับการเลือกใช้งานไกด์จีนที่มักปลูกฝังดังความคิดว่า
ให้ระวังพ่อค้าท้องถิ่นหลอกขายสินค้าไม่มีคุณภาพแต่ราคาแพง
ต้องยอมท่องเที่ยวตามโปรแกรมทัวร์

จึงเต็มไปด้วยป้ายโฆษณาภาษาจีน
และหากคนไทยจะเดินเข้าไปในร้านเหล่านี้
ก็จะกลายเป็นคนแปลกหน้าทันที
ขณะที่การสำรวจพื้นที่พบว่า
การครอบงำธุรกิจของทัวร์ศูนย์เหรียญยังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
เพียงแค่ธุรกิจที่พักร้านค้าร้านอาหาร
แต่ยังรวมไปถึงวัดศูนย์รวมจิตใจของคนไทย

ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจภายในวัดแห่งหนึ่งใจกลางเมืองภูเก็ต
พบว่ามีนายทุนจีนเข้ามาเช่าที่ดินวัดเพื่อใช้ประโยชน์กับธุรกิจ
และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวชาวไทยคือสิ่งแปลกปลอมของที่นี่
ภายในพระอุโบสถถูกตกแต่งคล้ายกับวัดไทยทั่วไป
แต่ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมภายในคือตู้ให้เช่าเครื่องรางของขลัง
ที่พร้อมจะให้บริการนักท่องเที่ยวทันทีที่มาไหว้พระ
โดยไกด์จีนจะนำลูกทัวร์ทำกิจกรรมทางศาสนาตั้งแต่ไหว้พระ
ปิดทอง รับน้ำมนต์ และปิดท้ายให้ลูกทัวร์เดินเลือกซื้อสินค้า
ซึ่งเป็นเครื่องลางของขลังตามอิสระ
การให้เช่าเครื่องลางของขลังของที่นี่มีตั้งแต่ราคา สามพัน บาท
จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่ลูกทัวร์ชาวจีนจะซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึก
หรือเป็นของฝากให้กับครอบครัว
ทั้งหมดเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางการเติบโตของธุรกิจการท่องเที่ยว
และจังหวัดภูเก็ตก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นเป็นอย่างดีว่า
เมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหารูปแบบไหนหลังจากนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน